คุณผู้ชมคะมาดูการจัดกิจกรรมของทางกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
ได้มีการจัดโครงการบัวแก้วสัญจรครั้งที่สี่ค่ะ
ที่จังหวัดบุรีรำและจังหวัดชายภูมินะคะ
เป็นการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกระทรวง
ไปรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่

เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาหน่วยงานต่อไปนะคะ

นี่คือภาพบรรยากาศของกิจกรรมพบปะ
และส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประชาคมอาเซียน
ให้แก่น้องนักเรียนโรงเรียนวัดบ้านแสลงคง
จัดขึ้นโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการบัวแก้วสัญจรครั้งที่สี่

โรงเรียนวัดบ้านแสลงพงศ์ตั้งอยู่ในจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งมีพื้นที่ติดกับประเทศกัมพูชา

จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม กว่า สี่ร้อย คน

จะใช้ภาษาถิ่นซึ่งเป็นภาษาไทยปนเขมรในการพูดคุยสื่อสาร
ซึ่งทางโรงเรียนก็มีการกระตุ้นให้เด็กๆได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
สำหรับการลงพื้นที่จังหวัดบุรีรำและชัยภูมิของกระทรวงต่างประเทศในครั้งนี้
นอกจากจะมีการจัดบรรยายเรื่องความสำคัญของประชาคมอาเซียน
และเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับบริการทำหนังสือเดินทาง
และความช่วยเหลือต่อชาวไทยในต่างแดนแล้ว

ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศและหัวหน้าคณะ
ยังได้ร่วมจัดรายการกับสถานีวิทยุท้องถิ่นของทั้งบุรีรัมย์และชัยภูมิ
เพื่อพูดคุยและเผยแพร่ความรู้ให้ประชาชนได้รับทราบ

นอกจากจะเป็นศูนย์กลางการเดินทางทั้งทางบก

อีกทั้งยังเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยว

เป็นแหล่งผลิตสินค้าผ้าไหมที่ขึ้นชื่อ
และเป็นสถานที่ตั้งของโบราณสถานที่สำคัญ

บุรีรำยังมีพื้นที่ติดกับชายแดนกัมพูชา
โดยชาวบ้านจำนวนหนึ่งยังใช้ภาษาเขมร
ในการพูดคุยสื่อสารในชีวิตประจำวัน
ดังนั้นประชาคมอาเซียนจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว
จากชีวิตประจำวันของพวกเขาเลย

เป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ

และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม
อย่างทุ่งดอกกระเจียวผาสุดแผ่นดินและมหินขาว
แม้ว่าชัยภูมิจะไม่มีพื้นที่ติดกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน

จะเดินทางไปประกอบอาชีพยังประเทศแถบสแกนดิเนเวีย
เพื่อเป็นแรงงานสำหรับเก็บผลไม้
ดังนั้นการเผยแพร่ความรู้เรื่องสิทธิแรงงานในต่างแดน
จึงเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมฟังการบรรยายเป็นอย่างมาก
โครงการบัวแก้วสัญจรของ กรมสารสนเทศกระทรวงต่างประเทศ
ที่เดินทางมาที่บุรีรำแล้วก็ชัยภูมิในครั้งนี้เนี่ยนะฮะ
ผมคิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก
จริงแล้วเรายังไม่ทราบผลชัดเจน
แต่ว่าถือเป็นการที่กระทรวงต่างประเทศได้มา
ให้ข่าวสารข้อมูลนะฮะกับพี่น้องชาวต่างจังหวัด
นายชัยสิริอนามานหัวหน้าคณะบัวแก้วสัญจร
กล่าวสรุปโครงการภายหลังการพบปะข้าราชการและประชาชนว่า
โครงการบัวแก้วสัญจรครั้งที่สี่นี้
ประสบความสำเร็จและได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
โดยทางคณะบัวแก้วสัญจรจะนำข้อเสนอต่างที่ได้รับ
เช่นการยกระดับด่านช่องสายตะกูให้เป็นจุดผ่านทางถาวร
มาพิจารณาและดำเนินการหารือร่วมกับหน่วยงานราชการ
และกระทรวงอื่นที่เกี่ยวข้องต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน